คุณผู้ชมคะดูเรื่องอาหารการกินกันหน่อย
บางทีเราต้องรู้ว่าเราแพ้อะไร

แย้คุณรู้จักไหมมันเหมือนกับผักชี

นิยมเอามาใส่ในพวกแกงหน่อไม้เนี่ย

ใช่แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเขาเอาหอมแย้เนี้ย
มาใส่ในแกงแคร์เนื้อย่าง

พอกินเข้าไปเนี่ยคือเธอมีอาการแพ้
อาการแพ้ที่ว่านี้โอ้หายใจไม่ออกค่ะ
นี่คือหวิดดับเลยนะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สี่ที่หมู่เจ็ด
บ้านป่ากลายตำบลป่าแดงที่แพร่
โดยคนที่มีอาการแพ้เจ้าหอมแย้เนี่ยนะคะ
ก็คือนางพิมพาพรมมินอายุห้าสิบสี่ปี
เรียกว่าต้องเอาตัวส่งถึงมือหมออย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
เธอกินแกงแคร์เนื้อย่างไปแค่คำเดียวเท่านั้น
แล้วอาการจุกแน่นหายใจไม่ออก
น้องชายที่ล้อมวงกินข้าวอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ก็คือนายนิวัฒน์กาดรังศรี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเย็นเนี่ย
ที่บ้านผมก็วิถีวิถีป่าวิถีชาวบ้าน
ล้อมวงกันกินข้าวร่วมกันในครอบครัว
พี่ผมตักแกงแกงแคเนื้อย่างเข้าปากคำเดียวนะ
แล้วพอตักเข้าไปปั๊บพี่บอกว่าแกงใส่หอมแย้
หลังจากนั้นพี่มีอาการมวลท้องจุก
แล้วจะอาเจียนก็ไม่อาเจียนคือมีความรู้สึกเหมือนจะอาเจียนตลอด
เวลาท้องแข็งหายใจไม่ออกหมดสติล้มตึงไปเลย
แล้วน้องชายบอกว่าพี่ผมเขาแพ้หอมแย้
แพ้แบบแรงมากที่ผ่านมาเนี่ยพี่ผมระวังตลอดเลยนะ
เรื่องอาหารการกินเนี่ยเผลอไปนิดเดียวไปชิมแกงแคเนื้อย่างไป
แต่มาถึงมือหมอแล้วผมก็ขอให้พี่ผมปลอดภัย
ทีนี้เราก็เลยเป็นห่วงอยากตรวจสอบว่าอาการของนางพิมพาเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าตอนนี้
อาการของผู้ป่วยปลอดภัยแล้วแต่หมอบอกว่า
อยากให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อสังเกตอาการ
แล้วนี่คุณผู้ชมนี่คือหอมแย้ค่ะมันเป็นชื่อเรียกทางภาคเหนือ
ลักษณะเนี่ยคือเขาจะอยู่ในตระกูลผักชีนั่นแหละกลิ่นมันจะฉุนกลิ่นมันจะแรงหน่อย
ซึ่งตรงยอดอ่อนตรงใบตรงต้นมันเอาไปกินได้
เขาจะปลูกเป็นพวกพืชผักสวนครัวอยู่ในบ้านนะคะ
ถ้าเกิดดิฉันพูดให้เห็นภาพง่ายกลิ่นมันจะคล้ายแบบขึ้นช่าย
แล้วผักนี้กินสดก็ได้บางคนเอาไปแกล้มไงคุณ
แกล้มกินกับพวกยำหน่อไม้แกงหน่อไม้แบบนี้
หรือจะเอาไปทานคู่กับน้ำพริกก็ได้
บางคนจะเอาไปปรุงกับอาหารก็ไปใส่โรย
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นนี้เขาทำแกงแคเนื้อย่าง
แล้วเขาก็เอาเนี่ยหอมแย้เนี่ยไปโรยแล้วคนแพ้อาการก็อย่างที่บอกค่ะ
คือจะมวลท้องจุกแน่นหน้าอกเหมือนจะอาเจียนท้องแข็ง
หายใจไม่ออกแบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะ
คนที่แพ้อาหารเนี่ยเวลากินอะไรต้องสังเกตให้ดีเลยเน
ใช่ต่อเนื่องอีกหนึ่งเรื่องเลยมาเรื่องของอาหารการกิน
เรื่องของเห็ดพิษเนี่ยบางคนแยกไม่ออกว่าอันไหนเห็ดพิษเห็ดไม่พิษ
ไปเก็บมากิน เออต้องคนรู้เท่านั้นนะ